เรือลำนี้นะเขาออกไปที่ปากอ่าว
จะไปเก็บพวกเศษไม้ไผ่ไปเก็บเศษเหล็กตรงปากอ่าวใช่ไหม
ปรากฏว่าเจอคลื่นแล้วเรือเนี่ยมันล่ม
ทีนี้คนในนั้นทำยังไงณตอนนี้มีคนหายหนึ่งคนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะที่พยายามจะลากเรือเนี่ยกลับเข้าฝั่งมาค่ะ
นี่แหละที่ลากกลับเข้ามาเนี่ยนะคะ

เรือยนของชาวบ้านเนี่ยไปช่วยแล้วช่วยมาได้สองคน
คือจริงเขาออกไปกันสามคน
ทีนี้ตอนที่ไปช่วยมาสองคนเนี่ย
คือนายบัญเจิดอายุ สามสิบห้า ปีกับนายนพดลอายุ สี่สิบ ปี
แล้วที่อยู่ด้านหลังอันนี้เป็นเรือเรืออีแปะค่ะ
เรือท้องแบนไม้ลากกลับเข้าฝั่ง
เพราะว่าเรือลำนี้มันล่มในแม่น้ำบางประกงตรงปากอ่าวไทยเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นด้วยจะโพลเพลจะมืดแล้วนะคะ
ทีนี้กู้ภัยทางน้ำเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า
ก็ต้องเอาเรือกู้ภัยออกไปที่แม่น้ำบางประกง

คนหายเนี่ยคือนายชาติชนะอายุสามสิบสองปีหากันอยู่สี่ชั่วโมงกว่านะพี่

ชั่วโมงแล้วอะ ใช่แล้วมันมืดด้วยพี่เบิร์ดดูฟ้าสิกลางคืน
กระแสน้ำมันก็น้ำหนุนสูงด้วยนะคะ
ทีนี้คนที่รอดออกมาเนี่ยคือนายบัญเจิดกับนายนพดลใช่ไหม
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมอะนะพวกผมสามคนอะ
ขับเรือจะออกไปหาไม้ไผ่หาเศษเหล็กตรงปากอ่าว
เก็บได้ปั๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะนะเก็บมาได้เยอะแล้ว
เต็มลำแล้วเตรียมจะกลับเข้าฝั่งแล้ว
ปรากฏว่าคลื่นคลื่นแม่น้ำมันซัดเรือ
มันพลิกแล้วยังไงต่อคะพี่พี่บันเจิด
ลงไป แล้วเราไม่ได้กระโดดเหรอ ผมถืออยู่ ผมจะช็อกเนี่ย

บันเจิดก็ยอมรับว่าผมดื่มพี่
แต่ผมเป็นคนสุดท้ายเลยนะเพราะตอนแรกเพื่อนผมนะอนพดลนพดลโดดไปก่อนเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ชาติชนะชาติชนะนี่แหละที่ฟลุ
หายไปเลยค่ะจมหายไปทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็เอาเรือออกตามหาผู้สูญหายทีนี้ตัวของพี่บรรเจิดเองอะเขาบอกว่าเอาจริงผมกับเอ่อ
กับเพื่อนเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะต้องเกาะแกลลอนอะแกลลอนแล้วก็ลอยคอกันตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเพื่อนผมที่บอกว่าฟุบหายไปเลย ครับ
ถ้าชนะคนนั้นเขาคงหมดแรงด้วยแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจก็นำตัวนายบรรเจิดเนี่ยนะคะ ไปที่สภ.บางปะกง
หมายเหมือนกันนะแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นผลจากการดื่มมาหรือเปล่า
แต่ก็ต้องเตือนกันอีกรอบเรื่องของการดื่มและอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
ใช่ ค่ะ เออเดี๋ยวขอให้หาให้เจอนะคะอีกคนหนึ่งนายชาติชนะนะคะ เอาอีก แล้วนะ